แล้วเอาศพไปทิ้งที่สมุทรสงครามเนี่ยนะครับวันนี้ครับเราลงพื้นที่ไปได้
หลักฐานเพิ่มเติมพบว่าก่อนตายเนี่ยเขาทะเลาะกับเจ้าของร้านขายข้าวสารด้วยนะฮะ
ก็คือร้านที่เขาไปจอดรถใช่ไหม นั่นแหละครับ
ไล่ทีละเวลาไล่ภาพแต่ละมุมกันเลยนะครับ
หลังร้านขายข้าวสารขายของกินของใช้
ชาวเมียนมาอยู่ติดกับตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
กลุ่มชายชะกันประมาณหกคน
ลากตัวนายมินอองชาวเมียนมาอายุ สี่สิบ ปีครับ
ก่อนที่เขาจะตายออกจากหลังร้านไปที่ลานจอดรถ

แล้วบังคับพาขึ้นรถเก๋งสีดำจอดอยู่ริมกำแพงนะครับ
จากนั้นจะมีรถส่วนบุคคลอีกคันหนึ่งขับมาจอดบัง

เมื่อนำตัวมินอองขึ้นรถคันสีดำแล้ว
กลุ่มผู้ต้องสงสัยก็วิ่งขึ้นรถ
แล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านครับที่จุดเกิดเหตุ
บอกว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันจริง
แล้วก็แจ้งตำรวจตรวจสอบ

มารู้ทีหลังว่ามีคนหายไปและกลายเป็นศพ
ถูกทิ้งไว้ที่คลองแถวนาเกลือ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เมื่อเช้าวันศุกร์ที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
วันนี้ครับคุณมะเหมี่ยวสุชาดาลงพื้นที่
ไปที่ร้านขายข้าวสารที่เกิดเหตุ
จะไปคุยกับเจ้าของร้านที่ชื่อว่าโจ

ทีมข่าวพยายามโทรสอบถามเขาบอกว่า
ร้านปิดยังไม่พร้อมให้ข้อมูล
ส่วนกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยเจ้าตัวยืนยันว่าจำรหัสไม่ได้

อาจจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุและพฤติการทั้งหมดว่า

วันนี้ไม่ได้ขายของวันนี้หยุดเหรอคะปกติแล้ว อ๋อแล้ว

ตำรวจเขาสอบปากคำว่ายังไงบ้างพี่
อันนี้คือหนูอยากจะทราบข้อมูลนิดนึงว่า
ตอนเกิดเหตุมันเป็นยังไง
เป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาบุกมาพี่
แล้วก็วางสายไปเลยครับบอกว่าเดี๋ยวจะโทรกลับอีกแป๊บหนึ่ง คุณ
มะเหมียวก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งครับเป็นมุม
ที่เห็นร้านค้าและจากข้อมูลของแม่ค้าใกล้กับที่เกิดเหตุบอก
ว่าหนึ่งทุ่มหน้าร้านมีชาวเมียนมาเนี่ยเขามารวมตัวกันเยอะมากเพราะ
ว่าโจเจ้าของร้านรับทำพวกเอกสารคนงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
นี่นะครับ ในคืนวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยหน้าร้านตั้งวงกินเหล้าแล้ว
ก็เล่นไพ่กันในร้านแล้วมินอองผู้ตายก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น
ด้วย เวลาผ่านไปครับหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีตอนนี้ฮะ จะเห็นนายโจเนี่ย
เดินออกมาเปิดรถหยิบเอกสารบางอย่างแล้วก็ยืนอยู่แป๊บหนึ่ง
ก็เดินหายไปลูกศรสีแดงชี้อยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม ผ่าน
ไปอีกสี่นาทีครับประมาณทุ่มยี่สิบ นายโจเจ้าของร้านเดินกลับมาแล้ว
ก็ตรงไปหาผู้ชายคนหนึ่งแต่ก็ไม่มั่นใจว่าผู้ชายคนนั้นคือ
มินอองหรือเปล่า คือเขาไปคุยกันอยู่แป๊บหนึ่งอะครับ แล้วก็พากัน
เดินกลับเข้าร้าน อีก หก นาทีผ่านไปครับหนึ่งทุ่มยี่สิบหกนาที นายโจเดิน
ออกมาเปิดรถอีกรอบนึง แล้วก็หายเข้าไปในร้านประมาณสองชั่วโมง
กว่าแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าช่วงนั้นที่เขาเข้าไปคือเข้าไปเล่น
ไพ่นี่คือซูมให้เห็นใกล้ๆนี่นะฮะมาเปิดรถเอาของบางอย่างอีก
รอบ สี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีครับนายโจเดินออกมาจากร้าน แล้วเหมือนจะไป
ทะเลาะกับคนที่อยู่ด้านในอะ จังหวะนี้ครับ สี่ทุ่มกว่า สักพัก
หนึ่งเขาขึ้นรถ และเปิดกระจกลงชี้หน้าด่าทุกคนในร้าน ไม่
นานนักครับชาวเมียนมาจำนวนหนึ่งซึ่งรวมไปถึงมินออง ก็
เดินออกมาคุยกับนายโจหน้าร้านแล้วโจก็ถอยรถเก่งเข้า
ซองจอดที่หน้าร้านนั่นแหละครับ คนอื่นๆก็เดินกลับเข้าไป
ในร้าน ตามด้วยในโจ ที่เป็นคนดึงประตูร้านค้าลง
ของวันใหม่แล้วครับสองมิถุนายน นายโจและชาวเมียนมาพากันเดินวนไปวนมาเหมือนกับ เดินเข้าไปอีก
กำลังเตรียมอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วถ้าย้อนภาพไปดูกล้องวงจรปิดที่พี่ติ
คุณกิติศักดิ์ครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบเมื่อวานนี้ จะเห็นว่าช่วงเวลาตีห้าสี่สิบสามนาที
ก็จะมีกลุ่มคนเกือบสิบคนเนี่ยอุ้มตัวนายมินอองออกจากร้านแล้วพาขึ้นรถ
แล้วก็ขับออกไป ก็คาดว่าคนกลุ่มนี้อาจจะพามินออง ไปยังจุดทิ้งศพ ที่
จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งข้อสังเกตไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แม่ค้าในพื้นที่บอกว่า
เคยเห็นมินอองมาหานายโจหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันนะ
เพราะว่าโจเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยเห็นทะเลาะกับใครเธอคิดว่าอาจจะมีคนอื่นทะเลาะ
กับมินอองและตามพวกมาก่อเหตุหรือเปล่าส่วนความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เนี่ย
จากธุรกิจที่เขาทำในหน้านำเข้าแรงงานเพื่อนบ้านนะครับ
บอกว่าไม่รู้รู้แค่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวเมียนมามาขอความช่วยเหลือเยอะมากจากนายโจ
และคนที่จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายก็คือนายโจก็เลยคน
เขามาพึ่งมาพึ่งพาค่อนข้างมากครับ
ต้องถามโจ ต้องถามโจคนเดียว
เขาได้เล่าให้ฟังไหมล่ะว่าเออเนี่ยเพื่อนคนนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ย อืมเขาไม่

เรื่องแย่งคนงานหรือแย่งผลประโยชน์เรื่องการเป็นนายหน้านี่มันจะเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ เราไม่ชำนาญอย่างนี้

พวกนี้เราไม่ค่อยสูงสิ่งกันอยู่แล้วอะ

รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับบอกว่า
รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเป็นชายไม่ต่ำกว่าห้าคน

หนีออกนอกประเทศไปฝั่งเพื่อนบ้านแล้ว
แต่ก็มั่นใจว่าสามารถตามตัวได้ครับ
ส่วนนายโจเจ้าของร้านจะมีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยหรือเปล่านั้น
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและปมเหตุ
คาดว่าอาจจะขัดแย้งผลประโยชน์เรื่องการนำเข้า

ดังนั้นอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าทางคดี
ส่วนการตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวรอนายโจเขาชี้แจงความคืบหน้าเพิ่มเติม